มาดูคำชี้แจงหลังจากที่ทางวิศวกรรมสถานได้เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนทางเลื่อนในสนามบินดอนเมืองนะคะ
ก็พบว่าอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
บำรุงรักษาตามมาตรฐานค่ะแล้วก็สันนิษฐานว่า
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ สาเหตุอาจจะมาจากล้อกระเป๋าเดินทางกระแทก
แล้วก็ทำให้มีวัตถุตกลงไปในระบบทางเลื่อนค่ะ
นี่แหละค่ะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
วันนี้ก็มีการแถลงข่าวนะคะหลังจากที่ทางวิศวกรรมฐานเข้าไป
ตรวจสอบพื้นที่พร้อมด้วยสภาวิศวกรเมื่อช่วงเช้านี้นะคะ
บอกว่าหลังเกิดอุบัติเหตุพบแผ่นหวีก็คือเหล็กสีเหลือง
ที่เราเห็นอยู่ข้างกระเป๋าที่มีลูกศรชี้ค่ะ
ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ปิดอยู่ตรงปลายทางเลื่อน
ปรากฏว่ามันแตกเป็นรูปโค้งวงกลม
แล้วแผ่นพื้นทางเลื่อนที่หลุดก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
แล้วก็หล่นอยู่ใต้ท้องทางเลื่อนอัตโนมัติเป็นระยะประมาณสิบเมตร
ตรงจากจุดเกิดเหตุนะคะลักษณะแผ่นพื้นหลุดเนี่ย
บ่งชี้ว่าน็อตที่ล็อกแผ่นพื้นกับรางเลื่อนขาด
เพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะมีการขัดกันระหว่างวัตถุสองอย่าง
ซึ่งสิ่งหนึ่งแน่แล้วก็คือแผ่นหวี
ส่วนอีกสิ่งหนึ่งคาดว่าจะเป็นล้อของกระเป๋าเดินทาง
มันไปกระแทกกับปลายทางเลื่อน
จนพอกระแทกแล้วก็ทำให้เกิดช่องว่างที่สามารถดูดขาลงไปได้ค่ะ
เนื่องจากเขาพบว่าล้อกระเป๋าแตกหักแล้วก็ตกลงไปในระบบทางเลื่อน
แต่เรื่องนี้ก็ยังต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อยืนยันข้อสันนิษฐานนี้นะคะ
ส่วนคำถามเกี่ยวกับอายุการใช้งานของทางเลื่อนที่เก่ามานาน ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบพบว่าทางท่าอากาศยานดอนเมืองใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน
ใช้ช่างซ่อมบำรุงจากบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์โดยตรง
ก็ถือว่าได้ตามมาตรฐาน
ซึ่งนอกจากนี้ก่อนใช้งานก็พบว่าอุปกรณ์อยู่ในสภาพสมบูรณ์
เพราะว่ามีการตรวจเช็ครายวันค่ะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
มันจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ คือซี่ต้องไม่แตกหัก เพราะซี่แตกหักนี่ คิว เอ ไม่ผ่านแน่นอน เอกสารหลักฐานเนี่ย เขามีเก็บไว้ครบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อว่าการบำรุงรักษานี่เขาอยู่ในสภาพที่ใช้ได้เลย ก็ต้องสันนิษฐานว่า เอ่อมันมีลำดับขั้นเวลาอยู่ใช่ไหม อะไรเกิดก่อนเกิดหลัง

แล้วมันไปขัดกับปลายหวี

ดังนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะมีบางส่วนเนี่ย หลุดลงไปที่ระบบบันไดเลื่อน ทางเลื่อนนะครับ
มันทำให้น็อตที่ล็อกแผ่นพื้นเนี่ย
มันก็เกิดช่องว่างกว้างพอที่ ผู้บาดเจ็บจะหล่นลงไปได้
นี่แหละค่ะแต่ว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเรา
เราท่านที่ต้องใช้บันไดเลื่อนต้องใช้ทางเลื่อนก็กังวลกัน
ซึ่งทางวิศวกรรมสถานก็ให้ความเชื่อมั่นว่า
อุปกรณ์ประเภทนี้ที่ใช้ในเมืองไทยเนี่ย
เป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับนะคะ
คือไม่มีใครกล้าซื้อมามั่วซั่วอยู่แล้ว
แล้วชิ้นส่วนแต่ละอย่างก็มีความละเอียดอ่อน
ทั่วไปไม่สามารถประกอบเองได้
คือช่างคนไทยไม่สามารถทำได้นะคะต้องได้มาตรฐาน

ซึ่งอันนี้ก็ต้องนำมาเป็นบทเรียนไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะคะ
แต่ว่าที่แน่ตอนนี้เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการใช้ทางเลื่อน
บันไดเลื่อนมันไม่ใช่ที่พักอีกต่อไปนะคะ
ปกติเวลาเราเดินเดินไปในสนามบินหรืออะไรก็แล้วแต่
หรือไปห้างหรือไปอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้บันไดเลื่อน
พอถึงบันไดเลื่อนปุ๊บบางทีเราพัก
เวลานั้นอาจจะเล่นโทรศัพท์อาจจะพูดคุย

ก็มีคำแนะนำจากวศธมาสี่ข้อ
คือต้องมีสตินะคะ
แล้วก็งดหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์สื่อสารระหว่างใช้บันไดเลื่อน

แล้วก็ควรจับราวบันไดเพราะว่าจะช่วยลดความรุนแรงของอุบัติเหตุ
และถ้าพบว่ามันผิดปกติก็หลีกเลี่ยงการใช้งานค่ะ
มาดูความรู้สึกของลูกชายนะครับของพี่ผู้หญิง
ที่นะครับ ถูกทางเลื่อนดูดขาลงไปนะครับแล้วต้องตัดขา
นายกริจกิติรัตนาลูกชายของผู้ประสบอุบัติเหตุ
รวมทั้งทีมแพทย์ที่ช่วยเหลือคุณแม่ตั้งแต่สนามบินจนพาไปส่งที่โรงพยาบาล
คือทราบว่าคุณแม่เสียเลือดมากนะครับยอมรับว่าบีบหัวใจมาก
มันเป็นเรื่องยากที่ครอบครัวจะทำใจได้
คือตอนนี้ก็ขอให้ผลผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจแบบนี้ต่อไป
แล้วยังเร็วเกินไปว่านี่จะเป็นการผ่าตัดครั้งสุดท้ายของคุณแม่หรือเปล่า
ภาวนาให้แผลผ่าตัดนั้นไม่ติดเชื้อด้วยนะครับ
ครอบครัวกังวลมากที่สุดตอนนี้คือจิตใจของแม่
แล้วก็จากการใช้ชีวิตในระยะยาว

แต่ท่านนึกไปว่าการใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีขา อีกข้างหนึ่ง
แล้วเหลือข้างเดียวเนี่ยคือมันมันสะเทือนใจท่าน
ลูกชายของผู้ได้รับบาดเจ็บยังบอกด้วยว่า
ตอนที่เห็นเจ้าหน้าที่ถือกล่องโฟมที่ใส่ขาคุณแม่มา
ลงจากรถฉุกเฉินเนี่ยนะมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้จริงครับ
ก็เป็นภาพที่ค่อนข้าง ตกใจ ค่อนข้างตกใจครับ

ว่าจะเห็นคุณแม่ในสภาพที่ไม่ได้ครบถ้วนทั้งร่างกาย
เพราะว่าเราก็จะเห็นอวัยวะของคุณแม่อยู่ในกล่องแยก
เราไม่ได้เห็นนะครับ ไม่ได้เห็นตัวขาเห็นว่าเป็นกล่องออกมา
ตอนนั้นใจก็ไม่ดีแล้วแต่ว่าพอคุณแม่ออกมา
ก็คุณแม่ยังพอพูดได้เพราะตอนนั้นคุณแม่ได้รับยาแก้ปวดอยู่
สลึมสลือ ผมก็รู้สึกคุณแม่ก็ยังสู้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ชื่นใจระดับหนึ่งขอบคุณที่คุณแม่อย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่กับเรา
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเห็นในภาพที่มันออกไปในทางช่องทางโซเชียล
เดี๋ยวคุณแม่หล่นลงไปมากกว่านี้มันไปทั้งตัวแน่
คุณแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็จริงแต่คุณแม่อยู่กับเราอันนี้เราขอบคุณมาก